ประเด็นสำคัญที่จะมาคุยกับอาจารย์วันนี้ก็คือ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย

ก่อนที่จะเกิดคดีเพชรซาอุเนี่ยค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเป็นยังไงบ้าง
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบีย

ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เฉพาะว่า
ชาวมุสลิมต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เท่านั้นนะครับ
แต่ความสัมพันธ์กับโลกอาหรับ
โดยส่วนใหญ่ไทยจะมีความสัมพันธ์ที่ดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การค้าขายการพาณิชย์ การศึกษาเราเห็น
ไปอยู่ในซาอุดิอาระเบียจำนวนมากเลยนะครับ โดย เฉพาะพี่น้องจากทางภาคใต้ ไปทำงานนะฮะประกอบธุรกิจ อืม ค่ะ
รวมทั้งมีจำนวนมากที่ไปจบการศึกษาที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย
แล้วมาเป็นผู้นำมุสลิมอยู่ในปัจจุบันนี้

พูดง่ายๆว่าค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
เหมือนกับไทยมีความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆนะฮะ
ถ้าเราสังเกตดูให้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับโลกมุสลิม
โดยเฉพาะโลกอาหรับเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์สำคัญก็คือ
การฆาตกรรมนักการทูต ติดต่อกันนะครับ ค่ะ
แล้วก็ กรณีเพชร ซาอุนะฮะ
ปัญหาฆาตกรรม นักการทูต
โดยเฉพาะการเสียชีวิตของนักธุรกิจจากราชวงศ์อัลไฟซอนเนี่ยนะฮะ

ก็จะยังไม่เป็นไปตามวิถีที่ควรจะเป็น
แล้วก็มีการลด ระดับ
ความสัมพันธ์จากระดับเอกอัครราชทูตเหลือเพียงอุปทูต
ฉะนั้นถ้าเราไปดูที่กรุงริยาดเราจะพบว่า
สถานกงสุลไทยนั้นใหญ่มาก เพราะว่าเป็นสถานทูตมาก่อน

สิ่งที่เราสูญเสียมากก็คือ ความสัมพันธ์ด้านแรงงาน
ครั้งหนึ่งเคยมีคนไทยอยู่ถึงสองแสนคน

อย่างเราก็จะบอกว่าจุดเปลี่ยนคือคดีเพชรซาอุ
จุด เปลี่ยนคือเพชรเขาหายไป ใช่
อยากให้อาจารย์พูดถึงจุดเปลี่ยนในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ

จุดแตกหักสำหรับเขานะถ้ายืนยันคำพูดของท่านอุปทูตอัสเซียนี
ที่เขียนจดหมายถึงผมแล้วผมก็ยังเอาจดหมายเนี่ย
ไปลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ให้รับรู้ไว้
ก็คือเขาบอกว่าเขาติดใจเรื่องเพชรน้อยกว่าการเสียชีวิตของคนของเขา
และโดยเฉพาะคนในราชวงศ์ของเขาด้วย
ที่เป็นนักธุรกิจนะครับ
อันนี้ สำคัญมาก
แล้วมันไม่ใช่คนเสียชีวิตคนเดียว
มันหลายคนในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนั้น
ฉะนั้นการเดินทางไปซาอุดิอาระเบียในรอบ สามสิบสอง ปีของไทย
เป็นมิติที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
คือเขาก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แล้ว

ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครอบคลุมไปยังมิติอื่นๆแต่ยังไม่ถึงประเทศไทย
ดังนั้นถ้ามีการพูดคุยหรือวางเงื่อนไขบางอย่าง
เพื่อให้ความสัมพันธ์เป็นปกตินี้
ถ้ามองในแง่ของการทูตก็ถือว่า
เป็นการทูตที่ไทย จะได้
หนึ่ง ความสัมพันธ์ที่ดีคืนมา

ซึ่ง ซาอุดิอาระเบียเป็นหัวหอก
และในเวลาเดียวกันก็สามารถขับเคลื่อน

ความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ

ซึ่งสังกัดอยู่ในองค์การความร่วมมืออิสลามนะฮะ
ซึ่งเขาก็ยังยอมรับให้ไทยเป็นหนึ่งใน
ประเทศสังเกตการณ์ของกลุ่มประเทศของเขา

อาจารย์มองว่าถ้าให้อาจารย์แนะนำได้เนอะ
ว่าเราควรจะสานต่อยังไง
ควรจะมีนโยบายยังไงที่มันต่อเนื่องกันมา
ให้มันสอดคล้องกับการไปพบกันในครั้งนี้

องค์กรใหญ่ๆของโลกมุสลิมนี่อยู่ที่ซาอุดิอาระเบียหมดเลย ค่ะ
เช่นองค์กรสายสัมพันธ์โลก
และหัวหอกใหญ่ก็อยู่ที่นั่น
ฉะนั้นเวลาเราประชุมทีไรเวลาเรามีเรื่องที่ต้อง พูดคุยซาอุดิอาระเบีย
เราก็ต้องไปอาศัยประเทศอื่นเพราะเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดี
เพื่อให้เป็นประเด็นโลกมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะเรา
เนื่องจากเราไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับซาอุดิอาระเบีย
การขับเคลื่อนเรื่องการต่างประเทศอะไรก็ติดขัดพอสมควร
ดังนั้นถ้าเราสามารถ เข้าถึงโดยตรงมีความสัมพันธ์ที่ดี
สิ่งที่จะตามมานี่หลายประการมากเลยนะฮะหลายประการมาก
เงินที่ได้รับเป็นจำนวนมหาศาลจากแรงงานไทยก็จะกลับมา
ถึงแม้ระยะหลังเขาจะพยายามลดแรงงานในประเทศลงก็ตาม
แต่ก็ยังต้องอาศัยแรงงานต่างประเทศอยู่พอสมควรครับ อืมอยาก
อยากให้อาจารย์สรุปนิดนึงว่าคาดหวังอะไร
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีของไทยได้ไปที่ซาอุดิอาระเบีย
คือหนึ่งเหตุการณ์ที่เชิญนายกไปพบนี้
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีใครคาดหมาย ค่ะ
แต่เมื่อมีจดหมายมาแล้วนะฮะ
ทุกคนก็มองไปทาง ที่ไปทางบวกนะฮะว่า
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ
อยากจะให้ความสัมพันธ์กับประเทศไทยกลับมานะฮะ
แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่ง
ซึ่งเขามีความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกับประเทศอื่นของเอเชีย
โดยเฉพาะประเทศมุสลิมอย่างซาอุดีอาระเบียที่มีต่อ
มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไนนะครับ
นั้นถ้ามองจริงๆเนี่ยผลประโยชน์ที่รับก็ดีกับประเทศไทย
ดีกับมุสลิมในประเทศไทย นะฮะ
แล้วการพัฒนาแรงงานเงินที่จะเข้ามาในประเทศอะไร

ทั้งความสัมพันธ์ทางด้านมิติของศาสนา
มิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มิติของผู้คน นะฮะ
แล้วน่าจะการขับเคลื่อนของเขาอย่างหนึ่งคือความสัมพันธ์ทางการค้า
ซึ่งมูฮัมหมัดบินซัลมานพยายามขยายอยู่
อันนี้ก็ถ้าความสัมพันธ์มันเป็นปกติก็จะเป็นประโยชน์มากครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลย นะคะวัน นี้ขอบคุณค่ะ ครับครับยินดีครับยินดีครับยินดี